สวัสดีครับคุณผู้ชมติดตามความเคลื่อนไหวของประเด็นข่าวอื่นกันต่อเพิ่มเติมนะครับ
นอกจากประเด็นที่ณขณะนี้หลายคนกำลังจับตามองกรณีของ คุณแม่เมื่อสักครู่นี้ที่มาพูดคุยกันสดๆในรายการนะครับ

อีกหนึ่งเรื่องราวเกิดขึ้นที่จังหวัดลำปางครับ
กรณีที่มีคุณหมอนั้นไปกระทำอนาจารย์พยาบาลคนหนึ่ง
หลังจากนั้นเองเนี่ยก็ได้มีการย้ายคุณหมอไปยังโรงพยาบาลต่างอำเภอไปที่แม่เมาะ
ส่วนพยาบาลเนี่ยขอย้ายตัวเองข้ามจังหวัดไปอยู่ที่เชียงใหม่
หลังจากนั้นก็มีกระแสข่าวในโลกออนไลน์นะครับโดยเฉพาะเพจทางด้านของแม่เมาะออนไลน์
เขาก็ออกมาคัดค้านไม่อยากให้คุณหมอเนี่ยย้ายมาอยู่ในพื้นที่ของโรงพยาบาลในแม่เมาะ
เนื่องจากว่าค่อนข้างที่จะกังวลว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ขึ้นอีกหรือเปล่า
กรณีที่คุณหมอโรงพยาบาลเมืองปานนะครับในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
กระทำอนาจารลวนลามพยาบาลขณะที่เข้าเวรจนผู้เสียหายเข้าแจ้งความกับตำรวจ
และต่อมาก็มีคำสั่งจากสธจังหวัดนะครับให้ย้ายนายแพทย์คนดังกล่าวนั้นไปประจำการที่โรงพยาบาลแม่เมาะ
ล่าสุดมีกระแสต่อต้านจากคนในพื้นที่ครับไม่ต้อนรับคุณหมอคนดังกล่าวเนื่องจากอยากให้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
หรือให้ย้ายไปอยู่ฝ่ายงานทั่วไปที่ไม่ใช่เป็นหมอตรวจวินิจฉัยคนไข้ เนื่องจากมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมกับวิชาชีพครับ
อยากให้ทางกระทรวงจัดการให้หมอ มา สอบสวนจัดการให้เรียบร้อยเสร็จสิ้นก่อนแล้วถึงจะมาทำงานครับอยากให้ไปอยู่ตรงส่วนกลางหรือว่าของจังหวัดนะครับ ไม่อยากให้มาส่งมาประจำอำเภอที่แม่เมาะมาใช้งานบริการให้ ประชาชนแม่เมาะมาใช้บริการมารองรับงานด้านนี้ครับเพราะว่า ทำให้ภาพลักษณ์ของแม่เมาะนี่เสื่อมเสียไป อย่างที่บอก
นะครับเพจดังอย่างแม่เมาะออนไลน์ซึ่งมีสมาชิกกว่า หนึ่งพัน คนเนี่ยก็ได้มีการแฉพฤติกรรมของคุณหมอคนนี้แล้วก็แสดงความคิดเห็นคือไม่ต้อนรับให้เข้าในพื้นที่และต้องการให้คุณหมอคนนี้ย้ายไปอยู่ที่อื่นมากกว่าอยู่ที่โรงพยาบาลนอกจากนี้โรงพยาบาลแม่เมาะบอกว่าหลังมีกระแสต่อต้านคุณหมอคนนี้นะครับก็เกิดความเครียดอย่างหนักไม่ยอมออกไปไหนและขอย้ายไปทำงานแผนกอื่นแทนการรักษาคนไข้ด้วยนะครับ